ข่าวนี้ห้ามพลาดเจ้าถิ่นตะลุมบอลกับวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
ทำเอางานบุญสะเทือนติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาษารา มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวมาแล้วมาแล้ว
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูข่าวจัวหัวของเรานะครับ
ที่มีโจตะลุมบอลกันเนี่ย

มาดูเรื่องราวของความเชื่อกันก่อน
เกี่ยวข้องกับงูอุ้ย
คุณทำตรงนี้ไม่ได้คุณต้องทำด้านหลังนิดนึงด้านหลัง

ไม่ใช่เขาบอกว่านี่เป็นงูจริง

งูจงอ่างตัวใหญ่มากอยู่อ่างเก็บน้ำบางพระที่จังหวัดชนบุรี
คนที่เขาไปเจอเนี่ยก็คือเขาไปปั่นจักรยาน
แล้วเขาไปเจอมันชูคออยู่แบบนี้ข้างทาง

สุพัสราไหนล่ะงูเนี่ยเหรอ
งูเกิดก่อนหนี้แต่นี่เขาบอกว่างูน่ะมาเข้าเขา

อีกที ที่มีคนไปเจอที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะ

เขาบอกว่าเป็นช่วงของการประทับทรง

ว่างูจงอางที่ไปเจอน่ะเป็นบริวารพญานาค

สำหรับที่มาของจงอางเนี่ยก็คือประชาชนเขาไปเจอ
อ่างเก็บน้ำบางพระฝั่งตรงข้ามอบตบางพระ

เอาแจ้งมาประมาณสองถึงสามวันแล้ว

เอางี้ละกันนะครับล่าสุดเย็นวันนี้

เขาก็ไปนะไปเฝ้าระวังเลยว่าตรงไหนตรงไหนที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
เจองูตัวใหญ่ก็ไปเฝ้าอยู่พักใหญ่นี่ไปเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยนะ
เจอไหมล่ะ ก็ยังไม่เจอสิแล้วงานนี้อย่างที่คุณสุภัสราเล่าไป
ก็มีร่างทรงปรากฏตัวนะครับที่บริเวณบ้านเลขที่ สองเก้าทับสี่ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
เดินทางไปเจอก็เจอกับนางอารีมีสุขอายุหกสิบห้าปีนั่นแหละครับกำลังยืนอยู่หน้าบ้าน
คนนี้แหละครับพร้อมกับท่าทางอย่างที่ให้ดูตอนแรกให้ดูอีกสักรอบได้ไหม อา
เหมือนกับว่านี่อย่างนี้อย่างนี้เออถ้าแถวบ้านผมแล้วก็เป็นท่าเต้นปาโลมา
แต่แถวนั้นชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นร่างทรงของงูเจ้าที่ที่เลื้อยพาดผ่านที่ชาวบ้านเขาเห็น
ไปไปมามาก็ยังไม่เจอทำไงดีอะ อืมตอนนี้ยังไม่เจอแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามตามหาตัวเจ้างูตัวนี้อยู่นะคะครับ
แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นะคุณอารีเนี่ยคุณอารีเล่าให้ฟังก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องของตัวของเขาเองเนี่ยนะ
ที่บอกว่าเป็นร่างทรงพญานาคปู่นาคาราชและพญานาคปู่พุทธชงเนี่ย
เขาบอกว่าตัวป้าเองก็เห็นงูอยู่แถวนี้แหละมันมาประจำแหละอยู่ที่ขอบอ่างเก็บน้ำ
ก่อนหน้านี้นะบางทีเลื้อยเข้าบ้านป้าเลยก็มีแล้วส่วนตัวป้าก็เชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบ
หากจะต้องพบเจอหรือจับงูจงอางตัวนี้ขอให้จุดทูบขอทางพญานาคซะก่อน
เพราะเขาเป็นงูพวกพญานาค
เออ งั้นเจ้าหน้าที่ที่ไปครับก็ต้องทำตามที่ป้าเขาแนะนำ
เดี๋ยวได้ดูนี่นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำการจุดธูปแล้วก็ขอขมาลาโทษกันก่อน
จะมาจับงูเนอะนี่ยกมือไหว้อย่างนี้แล้วก็ปักทูบลงไป
แล้วก็รออยู่ตรงนั้นนั่นแหละตอนกลางค่ำกลางคืนด้วยนะ
สุดท้าย งูไม่ มาตามนัดครับ แต่ ที่เห็นอยู่เนี่ย เป็น งูที่ เขา เอาไว้โชว์นะ พร้อมฉกเราหรือ เปล่า จริงๆแล้ว เราเขามองเราเป็นผู้ล่าเขาหรือว่า เขาจะมา ล่า เราครับจริงๆก็
ก็คือเอาไว้สาธิตการจับงูคือทีมงานเนี่ยไหนเขาบอกว่าเขามาแล้ว
แล้วไม่เจองูตัวนั้นที่ชาวบ้านเขาเจอใช่ไหม
งั้นโชว์สาธิตการจับงูให้ชาวบ้านดูเผื่อวันใดวันหนึ่งมีโอกาสเจองู
วิธีการที่จะเอาตัวรอดต้องทำยังไงหรือวิธีการในการจับต้องทำยังไง
เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนถ้าเจองูยังไงก็ให้เจ้าหน้าที่เขาจับดีที่สุด
อย่าไปจับเองถ้าคุณไม่มีความชำนาญครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อชีวิตนะ แจ้ง เจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะ ถูกต้อง ครับ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับในงานบุญแท้
วัยรุ่นครับเจ้าถิ่น กับต่างถิ่น มาเจอกันในงานบุญนี้โอ้ย ชุลมุนแล้วครับ ค่ะ อ๋อ
โอ้โห อะไรกันคะเนี่ย

สรุปไม่ได้บุญบาปล้วนเลย
ตีกันในงานวัดนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือความโกลหนที่เกิดขึ้นนะครับกลางงานบุญ
เนี่ยฮะเป็นงานประเพณีในพื้นที่บ้านหนองแอกนะครับ
ตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ภายในงานฮะคือเขาก็ห้ามกันแล้วเนาะ
อย่ากินเลยอย่าดื่มเลยเครื่องดื่มแอลกอฮอลภายในวัด
โอ้โหก็มีการดื่มเบียร์ในนั้น อืมขาดสติไงครับ เนี่ยฮะแล้วบางคนนะฮะ นี่ดื่มเหรอ ค่ะ
อยู่ในอาการมึนเมาอะบางคนถือขวดเบียร์เข้าไปทำร้ายคู่อริด้วยครับ
สอบถามไปยังผู้ที่ถ่ายคลิปก็ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่
แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเร็วนี้เองครับ
เป็นการทะเลาะกันนะครับของวัยรุ่นในหมู่บ้านแถวนี้แหละ
กับวัยรุ่นต่างถิ่นมาทำไมอะ

เอาเวลามาดูหมอลำมันก็ต้องมีการเต้น

แล้วคำเมนต์กันด้วยไงประกอบกับเมา

เอาเหตุการณ์นี้บาดเจ็บไปประมาณสิบคนนะคะ
ทั้งที่เป็นคนที่ก่อเหตุและคนที่เข้าไปห้าม
คนที่เข้าไปห้ามก็คือลักษณะถูกลุกหลง

ส่วนใหญ่ไปทิศทางเดียวกันล่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมในไลน์ว่ายังไงบ้างคะเหตุการณ์นี้
ก็ต้องเป็นทิศทางเดียวกันลักษณะไม่เหมาะสม
นี่มันงานบุญและเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดด้วยค่ะ

ถ้าพูดถึงเรื่องของวัยรุ่นนะก็ต้องฝากไว้ยังผู้ปกครองจริง
เพราะสุดท้ายพฤติกรรมของลูกเนี่ยพอมาทำอย่างนี้
คนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนั่นแหละ

คุณผู้ชมไปดูที่นี่กันบ้างเห็นบอกว่าโอ้โหโมโหมากเลย
ครอบครัวนี้คุณพ่อเนี่ยไปทราบมาว่าลูกไปทะเลาะกับเพื่อนข้างบ้าน
ก็ไปถามลูกแหละอยากเป็นนักเลงหรือไงไปทะเลาะกับเขา
แล้วไม่ใช่ต่อว่าอย่างเดียวลงมือด้วยค่ะตุ๊บตับตุ๊บตับเลยค่ะ
ภาพที่เห็นนี่คือพ่อตีลูกนะ

เพียงเพราะลูกไปทะเลาะกับเด็กในซอยเด็กแถวบ้านนะคะ
แล้วก็เลยมาถามลูกเกิดอารมณ์โมโหก็เลยตีลูกแบบนี้

ถ้าจะตักเตือนก็ห้ามกันดีก็ได้นี่นะ
คลิปนี้นะคะเป็นความทารุณที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ระบุว่าเกิดขึ้นที่นครสวรรค์ค่ะ
ครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับเดินทางไปพบกับลูกสาวที่ถูกพ่อแท้ๆทำร้ายนะครับ
เราใช้ชื่อว่าน้องเอนามสมมุติแล้วกันอายุสิบสี่ปีครับ ค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับอาของน้องเอด้วยนะอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งอาเนี่ยเขาเป็นยังไงคือคนนั้นเขาเป็นอาของน้องเอเนี่ยเขาให้ข้อมูลด้วยนะครับ
บอกว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงหกโมงเย็นของวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือน้องเอเนี่ยเพิ่งมาอยู่กับย่าที่นครสวรรค์ได้สามเดือน
เนื่องจากช่วงนี้แม่ทำงานไงแล้วก็วางแผนจะให้น้องเอเข้าเรียนต่อที่จังหวัดนครสวรรค์
เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำเรื่องของการดรอปการเรียนเอาไว้ที่ชั้นมสอง
แต่อย่างนี้น้องเอบอกว่าตอนเกิดเหตุพ่อเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็ไม่นึกนะว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไรทำไมอยู่พ่อถึงได้ต่อว่าต่อว่า
แล้วก็มีคำพูดที่สำคัญที่เราได้ยินจากในกล้องก็คืออยากเป็นนักเลงเหรอ
อ๋อ อ้อ อะไรแบบนั้นนะครับแล้ว สุดท้ายก็ทำร้ายร่างกายแบบนี้ครับ
ไปถามคุณย่าบ้างคุณย่าอายุหกสิบสองปีแล้วค่ะก็เล่าว่าคือน้องเนี่ยเริ่มจากทะเลาะ
น้องเอทะเลาะกับเด็กในซอยที่เขามาซื้อของที่บ้านที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
มีการดึงเสื้อกันจนล้มเด็กข้างบ้านมีแผลทีนี้มีแผลที่ข้อศอก
วิ่งไปบอกคุณแม่คุณแม่ของเด็กคาดว่านะคุณแม่ของเด็กก็เลยมาพูดกับพ่อของน้องเอ
น้องเอก็เลยถูกพ่อทำร้ายตามคลิป
ครับหลังจากเกิดเหตุนะครับอาเนี่ยนะฮะได้พาน้องเอไปหาหมอแล้วก็พบว่ามีรอยช้ำตามตัวและศีรษะด้วยนะ
ก็เลยพาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.เมืองนครสวรรค์ก่อนนะครับ
เอาทีนี้แม่แม่ที่เอาเอามาฝากไว้เอาน้องเอมาฝากไว้ที่นครสวรรค์แม่ว่าไง
แม่บอกยอมไม่ได้แล้วเห็นคลิปแล้วเรื่องนี้ยอมไม่ได้เดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตอนนี้กำลังมาค่ะมาจากจังหวัดตราดจะมารับตัวน้องเอกลับไปอยู่ด้วยเหมือนเดิมคาดว่านะ
แต่ถึงช่วงเช้าที่ผ่านมานี่แหละทีนี้เจ้าหน้าที่พมนครสวรรค์ค่ะ
ก็จะนัดให้ทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายคุณพ่อกับฝ่ายคุณแม่มาไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักค่ะ

ปัญหานะครับ รังแต่จะทำให้มี

ครับที่จังหวัดกระบี่ครับมีผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหพูดจาไม่รู้เรื่องไอ้ไม่

ลายข้าวของของชาวบ้านพังเสียหายแบบนี้ตำรวจต้องมาจับครับ ค่ะ มาเลยไปนะ มาเลย นั่งลง มาเลย มาเลย ฟิล์มฟิล์ม ดึงมือเลยน้อง ดึงมือเลยน้อง

น่ากลัวนะน่ากลัวอะไรรู้ไหม น่ากลัวผ้าขาวม้าจะหลุด น่ากลัวอะไรคะ โอ้ยคุณแต่ก่อนที่จะกลัวผ้าจะหลุดเนี่ยกลัวบ้านเรือนเพื่อนบ้านเขาเสียหาย
เพราะผู้ชายคนนี้นอกจากโวยวายแล้วยังไปทุบบ้านเพื่อนบ้านอีกนะ
ครับแบบนี้ตำรวจต้องมาจับล่ะครับ

บอกว่าก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่พยายามเจรจาแล้วนะ
บอกให้หยุดบอกให้ใจเย็นค่อยคุยกัน

อย่างนี้ฮะก็ต้องรีบจับตัวชายคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลเลย
แต่อย่างนี้เขาก็ไม่ยอมดิเขาก็เดินไปตามบ้านต่าง
แล้วก็ทำลายข้าวของเสียหายไปหลายหลัง
เขาว่ากันว่า สามถึงสี่ หลังคุณสุภัสรา
ไงทีนี้หลังจากจับผู้ชายคนนี้ไปก็ต้องไปดูประวัติ
เขาอายุสามสิบหกปีนะแล้วญาติก็ให้ข้อมูล
เคยมีอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้เมื่อแปดปีก่อน
เอาตัวไปรักษาแล้วนะ หายแล้วนะ แล้วเป็นไง
แต่กลับมาได้ยังไงก็ไม่รู้อาการคลุ้มคลั่งแบบนี้

นำตัวไปบำบัดอีกสักรอบแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
ไปดูซิว่าอาจารย์อาจารย์คนนี้เขามาเนี่ย
พอจะคุ้นไหมอาจารย์คนนี้บางคนไม่รู้บางคนรู้

แต่อาจารย์ท่านนี้พอมาแล้วเขาเห็นอะไรบ้างล่ะ

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ได้เวลาตามหาอะไรที่มันดีอะไรที่มันเด็ดแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่จุดแรกเลยไปขอพรกันหน่อย
ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
โอ้โหบรรยากาศคุณสุภาษาลาดูสิ
เขาต้องมากลางคืนคุณ ใช่ค่ะสารตะเคียนคู่แม่ย่าโอรสแม่พันวิไล เออต้องมากลางคืนด้วยนะ
ในเขตเทศบันกบินบุรีค่ะจังหวัดปราจีนบุรี
เมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้โหบรรยากาศคึกคักเพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายคุณ อ่า
อาจารย์เริงร่างทรงชื่อดังที่มาร่วมทำพิธี
พิธีก็คือการหยดน้ำตาเทียนสีแดงลงในขันน้ำมนต์
ให้ชาวบ้านมาดูซิว่าในขันน้ำมนต์มันมีอะไร
ทำไปท่องร่ายคาถาไปท่ามกลางความเงียบสงัด
และ ช่ วงที่ ทำพิธี นี้ ที่เงียบอยู่เนี่ย Ito naman natin pagpagita
หมาสีดำค่ะอยู่ใกล้บริเวณศาล
ส่งเสียงหอนขึ้นมาเลยนี่น้องคนนี้
ชาวบ้านบอกโอ้โห ขนลุกขนพองไปตามตามกันค่ะ
และหลังจากนั้นพออาจารย์เริงนะเสร็จสิ้นพิธี
ปั๊บเขียนตัวเลขลงบนแผ่นกระดาษ
เอาให้ชัดกันไปเลยนอกจากจะหยดเทียนลงไปแล้วเนี่ย
เอาดูกันเอาเองนะคะไม่พูดนะคะเนี่ยตัวเลขที่เขียนลงไปเป็นแบบนี้ค่ะ
เออเอางี้ละกันนะอะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าเด็ด
อะไรที่มันชัดเจนแบบนี้
ทำให้ใครต่อใครเนี่ย เช็ดน้ำตามาแล้วนะเอาจริง
แล้วไอ้เรื่องความ เชื่อเรื่องแบบนี้ อันนี้เราก็ ต้องเล่าค่ะ ตัวเนี้ยนะเว้ยกล้าเพราะว่าวันนี้กลับ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมไว้ด้วยว่าดูแล้วต้องฟังหูไว้หูนะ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
ตามนั้นเลยนะครับนี่คือข้อความต่างที่เราตั้งใจจะมอบให้คุณผู้ชม
ซึ่งเป็นความปรารถนาดีจากท่านกศธชด้วยนะครับ
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าดูข่าวแบบนี้แล้วยังไงต้องใช้วิจารณญาณกันนะจ๊ะ
หนุ่มจะเริ่มจีบสาวเนี่ยมันต้องมีวิธีต้องมีเคล็ดลับ

ไม่ต้องฟังผมไปดูเด็กน้อยคนนี้เขามีวิธีเด็ดดวงจริง

ค่ะ
นี่แหละครับมาติดตามในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

ไปดูเด็กคนนี้อย่างที่ผมบอกจีบสาวเก่งแต่เด็กเลยนะเรา
เด็กมีอนาคตนะ โอ้ยเป็นไงโอ้โห จีบสาวข้ามตัวก็ไม่ธรรมดา
นี่นี่โอ้โหนี่เขาไม่ได้รู้จักกันหรอกนะ

นี่เห็นไหมอยู่ จับนิ้วก้อย
ขอขอเบอร์ขอไลน์มันน้อยไปจับมือกันเลยดีกว่า
นั่นไง เอางี้เอางี้น้องเขาฝากมุกมา
เขาบอกว่าในช่วงที่แบบว่าการแพร่ระบาดของโควิด
ก็เลยบอกว่าดูแลรักษาสุขภาพนะจ๊ะ

อยากให้เป็นแค่ของผมคนเดียว เอ๊ะ
เงียบอะ ไม่ได้เหรอ?

เอามาเรื่องต่อไปแล้วกันนะคะคุณแม่บอกว่า
ปวดหัวปวดหัวเลยอยากให้ลูกเรียก
แม่ขอเรียกแม่สักคำเดียวก็ได้

นี่แม่ถามหน่อยเรียกแม่ได้ไหม เรียกแม่ได้ไหม ถามจริงเรียกแม่ได้ปะ

ขอคำเดียวลูก

ป๊าป๊าป๊าป๊า

ตัวพ่อนี่ยิ้มเลยยิ้มเลย

โอ้ยตาย

เดี๋ยวเขาโตกว่านี้ก็พูดได้เองนะคะ

ครับมาดูเรื่องนี้กันบ้าง

โอ้โหไปจอดที่ไหนอะไรยังไงต้องดูให้ดี
ใส่กลับมาเนี่ยควรจะต้องเป็นคู่เดิมแบบเดิม
แล้วถ้ามันไม่เป็นคู่เดิมเอาแล้วจะกลับบ้านยังไงล่ะทีนี้
ก็ลองดูสิครับ ลูกทำรองเท้าตกแต่รอง
ลูกแบบนี้ แบบนี้ แต่พอเอามา เอารองเท้าใส่มา ดูสิ

เหนื่อยอย่างดีเอามาผิดข้าง

คือมันคงจะคล้ายกัน

แล้วไซส์ก็คงจะใกล้เคียงกันนะเนอ
เอามาเลยแหละอย่างนี้แหละ
ซ้ายชมพูขวาฟ้า

ผมเรียกจอดนะภาษาผมนะชอบเรียกจอดรองเท้า
คืออย่างนี้เวลาไปวัดก็เหมือนกัน

ไปวัดระวังรองเท้าหายผมเนี่ยเป็นประจำเลย

ตำรวจจับ จับขโมยหน่อยค่ะ เอา
ขอบคุณคลิปนี้นะคะเป็นคลิปน่ารักค่ะ
จากติ๊กต๊อกเหมือนกันวนาลีหนึ่งหนึ่ง

เพราะหนุ่มคนนี้มีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอก
แต่เขาจะบอกอะไร
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
นี่นะผมไปเจอคนคนหนึ่งไม่น่าเชื่อนะ

เป็นคนดีไม่เชื่อไม่ชอบแล้วยังไง
อยากจะเป็นหอยเฉยเลย
อยู่ไปอิจฉาหอยมันซะอย่างนั้น

ทำไมล่ะทำไมถึงอยากเป็นหอย

ชุบเลย

หอยขมเขายังงมขึ้นมาจุ๊บเลย

ธรรมดาเอาคุณเนี่ยมีใครอยากจุ๊บมั่ง
โอ้จริงเนาะ
ใครเคยมีประสบการณ์เคยทานบ้างการแบบ
นี่ลองเล่าให้ฟังหน่อยเวลาทานเข้าไปเป็นไง

หอยขมนะล้างให้สะอาดก่อนที่จะมาประกอบอาหาร
ถามจริงคุณชอบหอยอะไรคุณทานหอย

สุกได้ไหม สุกสุกเลยดิฉันไม่กินสุกกินดิบฉันไม่กินแบบมีเลือดไหมคะ

น่ารักกันเลยนะฮะกับ
น้องหมายอดกระตันยู เดี๋ยวไปดูหน่อยว่ายอดกระตันยูขนาดไหน
รายการต่อไปติดตามกันด้วยกับข่าวเย็นไทยรัฐต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

บ